มาเดินปล่อยพุงพลุยอย่างนี้ไม่มี
นี่บอกเลยนะคะลูกสองลูกสามก็ยังดูดีกันอยู่ค่ะ

คุณพ่อสงกรานเตชะนรงค์นั่นเองนะคะ
คือขึ้นชื่อเรื่องของความฟิตมาตลอดอยู่แล้ว
พี่แจ๊คนับลอนเขาสิคะเท่าไหร่คะลอน
ต้องยอมเขาค่ะไม่อยากจะพูดว่ากล้ามใหญ่แค่นั้น

ดูสิคะนอกจากว่าบิ๊กบึ้มแล้วรอยสักต่าง
เสริมให้หนุ่มสงกรานเนี่ยดูแกร่งแข็งแรงไปซะทุกจุดจริง
กล้ามแขนก็ดีกล้ามหน้าท้องก็แน่นนะคะ
และนี่แหละค่ะคุณพ่อของน้องปีใหม่นั่นเองนะ
แล้วคุณรู้หรือเปล่าว่ากว่าจะฟิตได้แบบนี้นะคะต้องยังไงบ้าง

หนุ่มสงกรานเขาบอกด้วยว่าที่มีกล้ามโหดแบบนี้
เป็นเพราะว่าเล่นเวทแบบพอดี
คุมอาหารมาด้วยคุณผู้ชมสองเดือนเต็มนะที่กว่าจะได้แบบนี้มา
และแน่นอนว่าช่วงนี้เจ้าตัวไปฝึกหลักสูตรของทหารมาด้วย

ความแข็งแกร่งกระแทกใจสาวของหนุ่มสงกรานเตชนรงค์จ้า

จะไปกัดเขานะไม่ได้นะคะ

ไม่รู้ว่าเป็นเพราะลูกสามคนหรือเปล่านี่
ก็เลยต้องฟิตกล้ามนิดนึงเอาไว้เล่นกับลูกไงเอาไว้ยกลูกไง
มันฟิตมันเปรี้ยจริงคุณผู้ชมค่ะ

ซึ่งภาพนี้หนุ่มกายบอกว่าหยุดฟิตไปเจ็ดวันนะคะ

หาอันนี้คือหยุดไปแล้วเหรอ อันนี้คือหยุดแล้วเหรอ
เห็นไหมครับคุณผู้ชมค่ะร่างกายเราฟิตได้ที่นะจะออกกำลังกายมากน้อย

นี่ขนาดเขามีช่องยูทูปนะตะเวนกินนะกับภรรยาเขานะ

เจ้าตัวลูกสามคนนะคะเรียกว่าไม่ยอมปล่อยตัวเองให้พร่องเลย
ที่สำคัญค่ะเจ้าตัวมักมีเคล็ดลับดี
ดูแลรูปร่างตัวเองผ่านคลิปวิดีโอเนี่ยมาฝากแฟนด้วยนะจ๊ะ
เออดีนะไม่ได้หุ่นดีคนเดียวไง

ใช่นะคะปิดท้ายกันหน่อยคุณผู้ชม
คุณพ่อคนนี้นะคะเลขสี่แล้วนะคะคุณผู้ชม
คุณเอพระสินนี่นะคะหนุ่มหล่อรุ่นใหญ่แถมกล้ามก็ใหญ่ด้วยนะคะ
เราใจสาวแท้สาวเทียมซะละเกินล่ะค่ะ
ที่บอกว่าเลขสี่เนี่ยไม่ใช่สี่ต้นนะคะ
แล้วจ้าสี่ปลายแล้วจ้านะคะ
บอกเลยนะคะว่าพี่เอเนี่ยแดดดี้ตัวจริงค่ะ
เป็นอีกคนที่พูดเลยนะคะว่าไม่ยอม
แกไม่ยอมปล่อยตัวเองลงพุง
ที่สำคัญนะคะยิ่งอายุเยอะเนี่ยยิ่งฟิต

ความเซ็กซี่นะคะแล้วก็ดูแซ่บเป็นสิบเท่าเลยล่ะค่ะ
แล้วก็รอยสักก็เป็นเรื่องของความเชื่อที่แกชอบด้วยเนาะ

แต่ขอให้ทุกคนมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงก็แล้วกันนะคะ